คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดชัยนาธนะคะ มีเมียเขาท้องอยู่ แล้วเขาบอกโมโหมากเปิดห้องไปเห็นสามีนอนจูบปากอยู่กับเด็กสาวอายุสิบหก ต่อหน้าต่อตาแ ต่เมียบอกว่าก็กลั้นใจนะเดินออกมาจากห้องไม่ ทำอะไร อ่า ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ อ่า อืม อ๋อก็ดีแล้ว
สุดท้ายไปเห็นมีดวางอยู่หน้าห้อง
แล้วยังไง คว้ามีดหันกลับไปแทงสามีเลยค่ะ
พอเห็นเมื่อกี้นี่สงบสติอารมณ์ไม่อยู่แล้วเหรอ
แต่เขาอ้างว่าตัวเด็กสาววัยสิบหกที่จูบปากกับสามีเนี่ย
ขึ้นมาพอดีแล้วก็มาโดนมีดเธอแต่
อาการหนักทั้งคู่นะคะทั้งสามีทั้งกิ๊กสาววัยสิบหกเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้นางสาวชนิสราเสงี่ยมงามอายุยี่สิบสามท้องห้าเดือนค่ะ
เอามีดแทงคอสามีแล้วก็แทงกิ๊กสาววัยสิบหกค่ะ
สามีคือนายเกรียงไกรเชียงสอนอายุ
แล้วก็เอามีดแทงทะลุหลังทะลุปอด
กิ๊กสาววัยสิบหกเขาเจ็บหนักนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเลขที่สองสองห้าหมู่ห้าตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
พอเมียก่อเหตุแล้วเมียหนีไปไงเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ายี่สิบเก้าตุลาคม
ตำรวจเนี่ยสอบปากคำคนเจ็บก็คือตัวสามีนะนายเกรงไกร
เขาก็เจ็บไม่หนักมากที่คอเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อมือมีดไม่ใช่ใครที่ไหนภรรยาเขาเอง
ตำรวจสพเมืองชัยนาธเลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับนางสาวชนิสรา
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

บ่ายวันนี้ตำรวจสพเมืองอ่างทองจับได้

ประสานตำรวจสพเมืองชัยนาฏรับตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะชุดชมพูนี้นะคะ

ใช่แล้ว นำตัวไปสอบปากคำเธอสารภาพนะ ใกล้กันฮะ
เธอบอกว่าก็อย่างที่บอกแหละ
เห็นสามีจูบปากกับผู้หญิงแล้วก็ทนไม่ไหวจริงก็เลยก่อเหตุนี้
ก็เลยไปหามีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าทิ้งเอาไว้ริมถนนติดกับคลองชลประธานใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุค่ะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเธออยู่กินกับสามี
แล้วก็มาพักอยู่ที่บ้านของสามี บ้านเกิดเหตุอยู่ใกล้กัน
วันเกิดเหตุ เดินไปดูที่หน้าต่างบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วภาพมันตำตา
เห็นสามีนอนอยู่บนเตียงจูบปากกับเด็กสาววัยสิบหกบนเตียงนอนเลย

เธอบอกวินาทีแรกคือข่มใจนะและข่มใจได้ด้วยนะครับ
เดินออกจากห้องมาแล้ว แต่คุณผู้ชมคะ อืม

มันดันมีมีดปอกผลไม้วางอยู่หน้าห้อง

บอกว่าเห็นมีดปุ๊บหยิบมีดปั๊บย้อนกลับเข้าไปในห้องอีกรอบหนึ่ง
แล้วแทงคอสามีเลยค่ะครั้งหนึ่ง
ส่วนกิ๊กสาววัยสิบหกที่นอนอยู่ด้วยกันบนเตียงกับสามีเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเด็กสาววัยสิบหกเหมือนกับตกใจ
ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วมือเธอถือมีดอยู่พอดี

แต่มันแทงแบบโอ้โหหลังทะลุปอดอะ

ใช่แต่กิ๊กสาวเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ก่อเหตุเสร็จปุ๊บวิ่งหนีไปเอามีดทิ้งริมถนนติดกับคลองชลประธานค่ะ
แล้วผู้หญิงมันก็พวกขึ้นมาพอดีมันหันหลัง
ให้หนู มันลุกแบบหันหลังให้หนูมันนอนอย่างเงี้ยลุกเงี้ย แล้วทีนี้มีดอะมันไปโดนหลังมันพอดี มือหนูอยู่อย่างนี้หนูกำลังจะพูดกับผู้ชายว่ามึงทำอย่างนี้ทำไม อืมอืม อืมแล้วมือเราอยู่ยังไงอะ
อืมเนี่ยฮะเวลามาทำแผนชี้จุดพวกเนี้ย

ว่ามันเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เขากล่าวอ้าง
คล้องต้องกันไหมเนี่ยนะฮะ

ฝั่งภรรยาที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเนี่ยส่วนผู้บาดเจ็บคือสามีนายเกรียงไกรนะครับ

เกรียงไกรบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนไปเที่ยวกันไปกินเหล้ากันจนดึกเลย
เมื่อคืนนี้นะกลับมาก็มานอนค้างที่บ้านเพื่อนหลังเกิดเหตุ
นอนอยู่ด้วยกันสี่คน เช้าหกโมงเช้าตื่นมา
เพื่อนสองคนไม่อยู่แล้วกลับไปก่อนก็เหลือเขากับหญิงสาววัยสิบหกอะ
ที่ภรรยาหาว่าเป็นกิ๊กอะก็เหลือแค่สองคน
ยืนยันว่าก็นอนอยู่กันเฉยไม่ได้จูบปากไม่ได้กอด
ไม่ได้อะไรกันทั้งสิ้น นอนนอนหลับอยู่ เออ ยังไง
แต่นอนบนเตียงเดียวกันไง ก็ไม่รู้ก็ตอนนั้นเพื่อนมันอยู่ด้วยไง
นอนสี่คนแต่ก็ตื่นมาเพื่อนมันไปแล้ว
ก็เหลือสองคนก็นอนเฉยอยู่ดีอ้าวเมียมาแทง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เข็มมาสอนต้องเข้าใจพี่สิ เหรอ
จริง พยายามอยู่ พยายามคิดตามและพยายามเข้าใจอยู่ว่าก็
นอนเฉย เอ้าแล้วผิดตรงไหนก็ก็ตอนนอนก็เพื่อนอยู่ด้วยสอง
อีกสองคนเนี่ยตื่นมาเอามันไปไหนแล้วมันไปไหนก็ไม่บอก
ตื่นมาหกโมงเช้ามันไปแล้วอะ แต่ยังไงก็ตามก็ไปแทงเขาไม่ได้อยู่ดี
ก็ต้องข่มใจก็ต้องข่มใจอย่าไปแทงเขา เนี่ยเขาก็เลยขอชี้แจงหน่อยว่า
เขาไม่ได้ไปนอนจูบปากเขาไม่ได้มีกิ๊กอะไรทั้งสิ้น
ไม่เป็นไรสังคมคิดเอง ต้องต้องให้ตำรวจเขาสอบสวนด้วย